กันบ้างนะคะก็ต้องบอกว่าทั่วไทยค่ะ

บางจังหวัดเนี่ยปิดถนนแล้วนะคะ

เพราะคนมากันเยอะค่ะก็อยากให้
คนมีความสุขกันมากยิ่งขึ้นนะคะ

ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะโอ้โหเชียงใหม่

จากสถานการณ์โควิดโดยเฉพาะ
รอบคู่เมืองก็มีสภาพอย่างนี้แหละค่ะ

แล้วก็มีคนเอารถกระบะตระเวน
เล่นสาดน้ำตามพื้นที่ต่าง

เหมือนก่อนโควิดเป๊ะเลย นะคะ ใช่ครับ

แบบนี้เลยนะคะก็สนุกสนาน

กันแบบนี้นะคะคลายร้อนกัน

หน่อยค่ะนะคะถนนข้าวเหนียว

ก็พบว่าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็
เล่นน้ำกันตลอดเส้นข้าวเหนียวนะคะ

ยังไม่คึกคักเท่าปีก่อนนะคะ

เพราะว่าปิดถนนแบบนี้ก็น่าจะอำนวยความสะดวกมาก
จริงแล้วเขามีเวทีมาสร้างสีสันด้วยนะคะ
เวทีกลางอยู่ข้างศาลหลักเมืองนะคะ

นครราชศรีมามีถนนข้าวไร่
ค่ะ สายทุ่งใหญ่พระแสง

ค่ะถนนเข้าไร่ก็ขอปิด
ถนนชั่วคราวหนึ่งไม่ปิดไม่ได้แล้วล่ะค่ะขนาดนี้นะคะ
ก็มีรถน้ำดับเพลิงนะคะในพื้นที่
ขออภัยคุณผู้ชมค่ะอันนี้นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชที่ถนนข้าวไร่นะคะ
ก็ต้องมีรถน้ำดับเพลิงมาสนับสนุนในพื้นที่ที่มีการเล่นน้ำ
เอามาช่วยจะได้พ่นฉีดละอองให้กระจายคลายร้อน
กับคนที่มาเดินถนนตอนนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าขายของกันดีค่ะ
นะคะคึกคักเลยค่ะก็งานจะยาวไปจนถึงสองทุ่มนะคะ
แล้วไปดูจังหวัดนี้หน่อยค่ะชนบุรีบางแสน
ชายหาดบางแสนชนบุรีตอนนี้เริ่มมากันแล้วนะคะนักท่องเที่ยว
การจราจรในหลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิท
ทางลงหาดบางแสนถนนข้าวหลาม
ถนนบางแสนสายสองถนนเลียบชายทะเล
นะคะก็คึกคักมากจริงๆตำรวจสภแสนศุกร์ก็ อำนวยความสะดวกนะคะ
ให้การจราจรมีการระบายรถอย่างเร่งด่วน
คืนนี้ค่ะมีบางแสนนะคะโอ้โหรถติดแล้ว
คาดว่าในพื้นที่บางแสนเนี่ยคนจะเยอะทีเดียวนะคะในช่วงกลางคืนค่ะ